เราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยพรุ่งนี้
เราจะเตะกับมาเลเซียในการบุกไปเยือน
การเดินทางฝึกซ้อมนะครับที่มาเลเซีย

ร่างกายนักกีฬานั้นก็ดูสมบูรณ์เต็มร้อยมากยิ่งขึ้น
นะครับ ก็เมื่อวานนะครับการฝึกซ้อมครับ
โดยได้รับความสะดวกจากมาเลเซียที่มาตัดย่าสนามซ้อมให้เรียบเลยครับ
แล้วก็ค่อยลงรายละเอียดของเกมหลังจากนั้นไป

ทุกคนก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อย
ส่วนความกดดันจากเสียงเชียร์ของเจ้าถิ่น

แต่ว่าเกมของเวียดนามเนี่ยก็จะเตะที่หลังเรานะครับซึ่ง จะมีช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน
ส่งทีมงานไปดูเนี่ยก็อยากให้เก็บข้อมูลล่าสุดมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามต่อ ในช่วงคืนวันนี้นะครับ
ในนัดแรกในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาที่โดนีเซียนะครับ
เปิดบ้านแพ้ให้กับเวียดนามมาสองต่อสามมาแล้วเหมือนกันนะครับ
ขณะเดียวกันครับก็มีผู้สื่อข่าวถามมานะครับว่า
คนไทยเนี่ยกำลังชื่นชอบในตัวของนิชิโนนะครับเป็นอย่างมาก
คุณซื้อรายนี้ครับก็หัวเราะนะครับแล้วก็ตอบว่า
มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่รักเท่าไหร่
ตอนที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นครับและเมื่อถามว่าตอนนี้พูดไทยได้บ้างหรือยัง
นิชโนก็มีรอยยิ้มแล้วก็บอกว่าสู้ครับ
ดูชื่อของผู้ตัดสินกันหน่อยนะครับที่จะทำหน้าที่ในเกมคู่มาเลเซียเจอกับไทยนะครับ
ผู้ตัดสินจากอีรักษ์ในวัย สี่สิบสอง ครับที่ผ่านมาก็ยัง ไม่เคยมีการชี้ขาดทีมชาติไทยลงแข่งขันแม้แต่เกมเดียวนะครับ
รวมถึงเกมในระดับสโมสรที่เกี่ยวข้องกับทีมจากไทย ก็ยังไม่เคยตัดสินเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังไม่เคยตัดสินเกมที่ทีมชาติมาเลเซียลงแข่งขันด้วยครับ
โปรแกรมทีมชาติไทยก็เริ่มจากนัดที่สี่นะครับที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริวครับ
พรุ่งนี้ถ่ายทอดสดแล้วนะครับไทยรัฐทีวียิงสดตั้งแต่เวลาทุ่มสิบนาทีแข่งขันทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็จะบุกไปเยือนเวียดนามต่อครับในวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายน